หลังมานี้เรารายงานบ่อยนะครับความรุนแรงในครอบครัว
เหตุการณ์นี้เป็นพ่อตากับลูกเขยครับจริงก็ไม่ค่อยถูกกันหรอก
ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยแต่รอบนี้มันหนักคุณผู้ชม
เพราะว่าเห็นไอ้ด้ามนี้ไหมมีดเนี่ยฮะมีดเล่มนี้
พ่อตาปักหลังลูกเขยครับเขาต้องนอนกระสือกระสน
แล้วไปนอนตายอยู่กลางถนนนะฮะ แล้วเกิดขึ้นในกรุงเทพนี่เองคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
ตำรวจสนโชคชัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในซอยลาดปลาเขา
ย่านลาดพร้าวครับ ไปถึงเจอศพของนายพิษณุ
หรือในบอลอายุสี่สิบสองปี เสียชีวิตในสภาพที่มีดปอกผลไม้
ปักอยู่กลางหลังเลยอะเขานอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนครับคุณผู้ชม ครับ
ข้างศพของนายพิษนุก็มีมือถือของเขาเองนี่แหละตกอยู่เครื่องหนึ่ง
คนก่อเหตุก็เป็นพ่อตาของผู้ตายนั่นเองชื่อว่านายไพโรธอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
หลังก่อเหตุเสร็จพ่อตาหลบหนีไปเลย ทีนี้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาเห็นเหตุการณ์
ชื่อว่านางแจ่ม นางแจ่มเนี่ยเล่าว่าหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะนักข่าว
เขาเนี่ยยืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้าน เห็นผู้ตายวิ่งออกมาตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ครับ อ่าฮะ
พอสิ้นเสียงนั้นก็ล้มคว่ำอยู่กลางถนนแน่นิ่งไปเลยครับ ครับ
แจ่มเนี่ยรีบวิ่งกลับบ้านโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหน่อย
หวังจะช่วยชีวิตได้ทันสุดท้ายไม่ทันครับ นายบอลหรือว่านายพิษณุเสียชีวิต
แจ่มบอกอีกว่าปกติเนี่ยในบอลผู้ตายเขาเป็นคนดีนะ
รักครอบครัวรักลูกแต่ข้อเสียคือเมาทีไรเนี่ยเป็นคนละคนเลย
เมาทีไรใช้ความรุนแรงแล้วก็ทะเลาะกับเมียเสียงดังเออะโวยวายเลยครับ
จนมักจะถูกพ่อตาเนี่ยตักเตือนบ่อยครั้ง ตำรวจเข้ามาห้ามบ่อยด้วยนะ
เข้ามาห้ามทับเกือบทุกวันเลยไม่คิดเหมือนกันว่า
รอบนี้มันจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยครับ
หกโมงหรือไงหกโมงฝ่า ก็ยืนอยู่นี่เห็นเขาวิ่งออกมา
แกก็ไม่มีอะไรก็นิสัยดีจะเสียเวลาตอนเมานิดนึง
เมาก็บางทีก็โวยวายอะไรอย่างนี้
ก็เถียงกันธรรมดาครอบครัว
ป้าแจ่มบอกได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งนะครับ
แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหทะเลาะกันเสียงดังเลย
แล้วก็มีน้องเพื่อนบ้านอีกคนนึงเป็นน้องผู้หญิงนะคุณ

บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงทะเลาะแป๊บนึงเนี่ย

แล้วปักอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณคือแถวต้นคอเลย
ปักอยู่แถวต้นคอเลยแล้วก็ล้มลง
น้องเขาตกใจเลยไม่รู้จะช่วยยังไง

กลางดึกที่ผ่านมานายไพโรธมือแทงเนี่ย
ไปมอบตัวครับ ไปมอบตัวกับตำรวจสนโชคชัยแล้วด้วย ครับ
โดยพ่อตาคนนี้ให้การสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง
เนื่องจากว่าไม่พอใจลูกเขยลูกเขยเนี่ยชอบมาทำร้ายคนในครอบครัว
ทำร้ายทั้งลูกสาวเขาทำร้ายทั้งเมียของพ่อตาเองด้วยนะ
เขาก็เลยทนไม่ได้สิ วันนั้นเอามีดแทงหลังลูกเขยมันซะเลย
แล้วก็เสียชีวิตครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ อื้อหือ ครับ